พ่อกับแม่ลืมไว้ที่ปั๊มน้ำมัน
รอพ่อแม่อยู่สี่ชั่วโมง

แม่บ้านปั๊มเนี่ยมาหาทางช่วยครับ
โอ้ยนี่ แม่บ้านของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดนคร

ไปสอบถามเด็กหญิงอายุสิบขวบคนนี้

หลังจากที่เห็นน้องเนี่ยมานั่ง
ที่มานั่งหน้าร้านสะดวกซื้อ
นั่งตั้งแต่เที่ยงถึงสี่โมงเย็นน่ะ

นาวังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
พ่อแม่ญาติกำลังจะไปกรุงเทพ

พอทำธุระส่วนตัวเสร็จทุกคนต่าง
เดินไปขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป

จำได้ไหมลูกพ่อแม่ใช้เบอร์อะไร
จำไม่ได้แล้วก็ไม่ทราบที่อยู่แน่ชัด

ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบทะเบียนราชของพ่อครับ
พบว่าเป็นชาวอำเภอนาวัง
ซึ่งอยู่ห่างจากปั๊มน้ำมันไปประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร
จึงประสานผู้ใหญ่บ้านแจ้งญาติให้มารับ
แต่รออยู่นานก็ไม่มาสักที
จนมีคนใจบุญนะออกค่าน้ำมันรถให้
ให้กู้ภัยพาไปส่งที่บ้าน

ทันทีที่ถึงบ้านนะโอ้โหญาติร้องไห้
โผล่กอดรับขวัญหลานดีใจ

นี่เบิ้งเพิ่นซื้อเสื้อผ้าให้

ซื้อเสื้อผ้าให้ไหม

ไปกรุงเทพเบิร์ด หาผู้เลี้ยง โอ้ย

คุณผู้ชมถามกันเต็มเลยลืมได้ยังไงเดี๋ยว

พ่อแม่ของเด็กเนี่ยทำงานอยู่ที่สมุทรปราการนะ

พอเสร็จพิธีก็จะเดินทางกลับกันใช่ไหม
คิดว่าตอนนี้น่าจะถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้ว
อ้าวแล้วลูกอะยังไม่รู้อีกเหรอ

หลานสาวเนี่ยถูกลืมไว้ที่ปั๊มน้ำมัน
เธอก็เลยไปโทรไปหาน้องสาว

ทั้งพ่อและแม่ของเด็กเนี่ย

ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลืมลูกไว้ที่ปั๊ม

จะลืมได้ยังไงก็ลูกนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย

ยังยังไม่หันด้วย
จนต้องบอกว่าอ้าวเพราะเถียงไง
อย่างนั้นขอคุยกับหลานหน่อยสิ

ตอนนี้แหละครับพ่อกับแม่โทษกันไปโทษกันมาโทษกันมาโทษกันไป
นะครับแต่มากลับมารับลูกไม่ได้นะครับ

ก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่พาลูกสาวกลับไปไว้ที่บ้านก่อนนั่นแหละ
เด็กน้อยยกมือไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่
ขอบคุณคนใจบุญที่ซื้อเสื้อผ้าให้
แล้วก็พาไปส่งอย่างปลอดภัย

โอ้โหคุยอะไรกันเนาะบนรถนะ
ถึงจะได้เพลินขนาดลืมลูกไว้ไกลขนาดนี้